วันนี้ต้นเดือนหลายคนก็ขอโชคขอพรขอลาบขออะไรหลายอย่างนะฮะ
ดังนั้นพาไปดูข่าวความเชื่อข่าวแปลกกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ไปดูบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในวัดราชสัทธาธรรมท่าอิบุญ
ที่ตำบลท่าอิบุญอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์กันหน่อย
นี่แหละครับหลังจากเจ้าของร้านส้มตำ
ก็คือนายประดิษฐ์น้อยคุ้ยอายุห้าสิบสี่ปี
แม่เขาบอกเขาโชคดีติดต่อกันมาหลายครั้งหลายครา
วันที่หนึ่งก็โชคดีวันที่สิบหกก็โชคดี
วันที่หนึ่งอีกงวดก็โชคดีนะฮะ
ก็เลยต้องว่าจ้างดนตรีนะครับมาแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนที่อยู่ภายในวัด
ซึ่งต้นตะเคียนดังกล่าวมีขนาดลำต้นประมาณหนึ่งคนโอบนะครับ
ความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตรนะฮะ
ส่วนบรรดาประชาชนที่ทราบข่าวว่ามีการจัดงานแก้บน
แน่นอนครับหลั่งไหลมาชมดนตรี
คุณคิดว่ามาชมดนตรีอย่างเดียวไหม

ก็แน่นอนมาขอโชคขอลาบนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าที่ทราบข่าวก็เดินทางนำของกินของใช้มาขายนะครับ
ก็คึกคักเลยเหมือนเป็นงานวัดประจำปีเลยคุณนะ
มีปลาโป่งมีตุ๊กตงตุ๊กตาอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะครับ
ก็หลายคนก็ไปกราบไหว้บูชาต้นตะเคียนแล้วครับ
เพื่อจะขอโชคขอลาบกันนะฮะ
ไปดูที่อายุทยากันบ้าง ค่ะ
อายุทยานี่คุณครูเขาโชคดีนะ
อยู่ที่ริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง
แล้วหลายคนที่เขาโชคดีเขาก็จะเดินทางมา

เหรียญกุมารเจ้าสัวเหงลงยารุ่นฟ้าเปิดรับทรัพย์
แล้วก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีพ่อปู่
ฤษีพรหมเมษสูงมาก สามสิบสี่ เมตร เป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
แล้วที่นี่เนี่ยก็ยังมีกุมารเจ้าสัวเฮงมีองค์พญานาคมีเจ้าแม่ตะเคียน
มีเทพทันใจมีเงาะป่านี่คือคนเข้ามาเหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะ
ที่รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์และความเป็นมงคลอยู่ที่นี่ค่ะ
คนก็ไปเยอะนะมีจุดให้สักการะบูชาเยอะเลยนะครับ
ไปที่วัดเขาถ้ำประทุนที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
มีการทำพิธีเบิกเลิกไอ้ไข่ซึ่งแกะสลักด้วยไม้ตะเคียนทองอายุกว่าสามร้อยปีนะครับ
โดยมีชาวบ้านแห่เข้าร่วมงานจำนวนมากครับ
จากนั้นก็ไปดูที่ปลายประทัดแล้วก็ไปดูน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์เนี่ยนะครับ
ด้านของแม่ชีแก้วเพชรมณีมหาปัญโยเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นี่
ท่านก็เห็นฝันนะฝันเห็นไอ้ไข่ไอ้ไข่บอกว่าจะมาช่วยสร้างโบสถ์ในฝันนะ
ทีนี้ท่านแม่ชีนะฮะก็เลยไปปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็เห็นตรงกันบอกว่าเดี๋ยวจะสร้างไอ้ไข่ด้วยไม้ตะเคียนทอง
และเป็นไม้ตะเคียนทองที่มีอายุเก่าแก่ถึงสามร้อยปี
รวมทั้งมีการจัดสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ด้วยไม้ตะเคียนเช่นเดียวกันนะครับ
เพื่อให้ชาวบ้านได้มากราบศักระขอพรขอโชคขอลาบแล้วก็ทำบุญ
ร่วมสร้างพระอุโบสถที่มีมูลค่าสูงกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทด้วยคุณดู
ท่อนตะเคียนใหญ่มากเลยนะฮะ นะครับ ใช่ค่ะ